ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูสิ่งที่เราโปรยไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับข่าวเช้าหัวเขียว
จิตใจคุณทำด้วยอะไรทำไมคุณถึงทำได้กับนกตัวเล็กที่มันไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้คุณ
แล้วมันไม่มีความเป็นไปได้เลยที่จะทำให้คุณเดือดร้อนในเรื่องใดเนี่ยนะคะ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะถ่ายคลิปในช่วงเวลาที่ตัวเองเอามือเนี่ยไปบีบคอ
นกแก้วค็อกคาเทลเนี่ยเป็นภาพแบบนี้บีบด้วยมือเดียว
บีบแล้วก็คลายบีบแล้วก็คลายและดีดด้วย
และครั้งสุดท้ายคือบีบแน่นที่สุดจนมันตายเลย
ภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองกระทำมือคุณไปบีบคอแบบนี้
และคนที่ดูเขาก็บอกมันบีบหัวใจฉันอดสงสารนกไม่ได้จริงนะคะ
แล้วพอเอาไปโพสต์ ไม่มีใครชมหรอกค่ะสภาพแบบนี้
สาบแช่งสิคะจนผู้ชายคนนี้ที่ถ่ายคลิปคลิปนี้
ช่วยกันตามหาร้านขายนกคือเขาจะต้องสืบจากนกไง
นกตัวนี้ซื้อมาจากไหนแล้วถ้ารู้ว่าซื้อมาจากไหน
จะได้รู้ว่าใครเป็นคนซื้อแล้วก็จะได้ตามหาตัวผู้ชายคนนี้ต่อไป
เขาถามว่าช่วยกันตามหาร้านขายนกที่มีนกนกค็อกคาเทลสีในคลิป
แล้วใช้ห่วงขาสีน้ำเงินแน่ใจได้เลยว่าต้องซื้อมาตอนโตแล้ว
เพราะซื้อมาฆ่าหลายตัวแล้ว ไม่ใช่แค่ตัวนี้ตัวเดียว
เขาบอกผู้ชายมีผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้พร้อมกับระบุอีกว่า
จะตามหาคนนี้จนเจอช่วยช่วยกันร้านไหนขายนกช่วยกันดู
มันโหดร้ายเกินไปฝากแชร์ด้วย
นี่ดูไปได้ยินเสียงนกน้องค่ะสงสารนะคุณ

ตอนที่เสียงมันร้องมันก็รักชีวิตของมัน
และดีดมันดังกุ๊บแบบนี้เนี่ยนะคะ
เรื่องราวนี้หลังจากถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตค่ะ
เป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่มีใครเขาชมนะคะรับไม่ได้
แล้วก็ร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งติดตามตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีหน่อยความผิดชัดเจนเลยค่ะทารุณกรรมสัตว์
ขณะที่มีชาวเน็ตส่วนหนึ่งขุดคุยไปยังโพสต์คลิปทรมานนก
พบว่ามีการใช้รูปโปรไฟล์เป็นผู้ชายคนหนึ่งหมายถึงคนที่เอาคลิปนี้มาลงนะ
โปรไฟล์ของเขาก็เป็นผู้ชายนี่แหละเป็นเห็นหน้าตาชัดเจน
แต่เขาก็บอกว่าก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยผู้ชายคนนี้
แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสรุปแล้วเป็นผู้ชายคนนี้จริง
มีคนเอาภาพของเขามาเพื่อกันแกล้งเขาหรือว่าอย่างไรก็ตาม
ตอนนี้ชาวเน็ตเขาพยายามช่วยอยู่นะคะว่าซื้อมาจากไหนจะได้ติดตามต้นต่อได้นะคะ
แต่เขามีการสังเกตจากภาพนี้แหละแล้วก็ดูเนี่ยกระเบื้องด้านหลังแบบนี้
มันไปตรงกับกระเบื้องที่เขาช่วงที่เขาเอามือดีดนก
เอามือบีบคอนกเพราะว่าเขาบีบที่พื้นไง
กระเบื้องมันเหมือนกันเลยลักษณะเป็นลามิเนตเป็นใสๆเป็นพื้นใส
ดูจากกระเบื้องก็สามารถเชื่อมโยงได้แบบนั้น
ว่าน่าจะใช่แต่ก็เดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมก่อนนะคะ
ไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจอย่างที่คุณบอกไปมาทำแบบนี้กับนก